ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเหตุฆาตกรรมสยองเป็นการฆ่าหันศพในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
รู้แต่เพียงว่าเป็นผู้ชายแต่เป็นใครยังไม่ทราบ
เพราะว่าอะไรร่างกายเขาเนี่ยถูกตัดออกศีรษะแขนขาแยกออกจากกัน
นะส่วนลำตัวเนี่ยถูกตัดและไปเผาในพื้นที่วังน้อยแขนกับขาถูกตัดออกและไปเผาในพื้นที่บางปะอิน
แต่ศีรษะยังหาไม่เจอรู้แต่เพียงว่าเป็นผู้ชายนะคุณผู้ชมนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเก้าโมงตำรวจสภวังน้อยไปตรวจสอบ
ร่างของมนุษย์เนี่ยไปเผาอำพลางเอาไว้อย่างปริศนาจุดเกิดเหตุคือที่บริเวณที่ดิน
ลกล้างของโครงการบ้านจัดสรรแห่งหนึ่งอยู่ที่หมู่สี่ตำบลอ่า
ชแมบอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ปีตอนไปเจอที่วังน้อยเนี่ยเจอแต่ลำตัวนะคุณผู้ชมนะแขนขาเขาถูกตัด
ทิ้งศีรษะถูกตัดทิ้งออกไปลักษณะเหมือนโดนมีดคมเนี่ยเฉือนออกไป
นะฮะยังหาส่วนแรกที่ถูกตัดออกไปไม่เจอจุดนี้วังน้อยเจอแต่ลำตัว
ตามลำตัวเนี่ยมีบาดแผลใต้ราวนมนะหัวนมถูกตัดออกไป นะฮะสภาพศพเนี่ยนะถูกไฟเผาไปแล้วสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็มีป้ายไวนิวแล้วก็เศษเชือกไนลอนเนี่ยสีขาวตกอยู่เหมือนเป็นการที่ห่อมาแล้วก็เอามาเผาตรงนี้นะฮะ
คนงานโรงอิดชื่อว่านายพรายเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะตอนเจ็ดโมงเช้าก็เดินไปทำงาน
จุดนี้เห็นควันพุ่งขึ้นมาข้างนะฮะพอไปถึงโรงงานก็บอกเจ้านาย
ว่าเจ้านายเนี่ยผมเห็นอะไรไฟไหม้อยู่ข้างไม่รู้ว่ามันมันใครมาจุดหรือไม่อะไรก็ไม่รู้อะฮะ
เจ้านายก็สั่งไหนออกไปดูซิมันมีคนมาจุดเดี๋ยวมันลามมาโรงงานหรือเปล่า
พอย้อนกลับไปปรากฏว่ากลายเป็นมีศพมาถูกเผาเอาไว้ก็รีบกลับไปบอกเจ้านาย
เจ้านายก็เลยโทรแจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบนะฮะขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ที่รู้ข่าวก็พากันไปมุงดู
ก็บอกว่าไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ในจุดลักษณะแบบที่เคยเกิดขึ้นแบบนี้มาก่อนนะฮะ
จุดนี้มันค่อนข้างจะเปรียว มักจะมีคนนอกพื้นที่แอบเอาขยะขนไปทิ้งแอบไปเผาอะไรบ่อยๆนะ
ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนทางนี้เชื่อว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่โดนฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
แล้วก็มาเผาในนี้ในจุดนี้ยังไม่มีใครแจ้งคนหายแต่อย่างใดนะครับ
จนกระทั่งช่วงเที่ยงของเมื่อวานเนี่ย ตำรวจได้รับแจ้งว่าไปเจอท่อนแขนและขาของมนุษย์ทั้งหมดหกชิ้น
ถูกนำใส่ถุงดำไปเผาทิ้งอำพรางเช่นเดียวกันนะในท้องที่ของหมู่เก้านะตำบลบางประแดงอำเภอบางปะอินครับ
บนถนนสายสามสี่เจ็ดซึ่งห่างจากจุดแรกเนี่ยสี่สิบแปดกิโลซึ่งคาดว่าก็เป็นแขนขาของจุดแรกที่มันหายไปนั่นแหละครับ
นะน่าจะเป็นคนคนเดียวกันนะฮะผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าชื่อว่านางสาวจันยาทรัพย์พลนะครับบอกว่าได้รับแจ้งจากลูกบ้านตอน สิบเอ็ดโมงว่าไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์คือแขนขาถูกเผาเอาไว้ที่ข้างทางเยื้องกับวัดทุ่งศรีโพนะฮะ
ซึ่งคนที่พบเป็นสองสามีภรรยาซาเล้งขับรถกันไปเก็บขยะคุยไปคุยมาเอาไปเจอแขนเอาไปเจอขา โดนเผาอยู่ก็ตกใจสิครับนะฮะเอาไปฟังเสียงทางด้านของผู้ใหญ่บ้านหน่อยนะฮะ ค่ะ
ในพื้นที่ของผู้ใหญ่มีใครแจ้งคนหาย ไม่ไม่มีนะคะ

แล้วคนที่เจอเนี่ยเขาเล่าให้ฟังไหมคะว่าเขาขับรถผ่านหรือว่าอะไร
เพียงแต่เขาบอกว่าเขามาเก็บขยะแล้วก็เห็นเป็นชิ้นส่วนเนี่ยแหละค่ะ
คือเห็นเป็นลักษณะแบบ ใช่ใช่แล้วเขาก็ขึ้นรถไปเลยเขากลัว
ทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ
ท่านพันธุ์ตำรวจเอกชัยนรงค์สมเพราะนะครับท่านบอกว่าชิ้นส่วนแขนขาที่พบที่บางปะอิน
ก็คงเชื่อมโยงกันกับลำตัวมนุษย์ที่พบที่วังน้อยแหละครับนะฮะ
เมืองต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะชำแหละชิ้นส่วนออกแล้วก็ไปเผาทิ้ง
จากนั้นเอาชิ้นส่วนของลำตัวไปเผาที่วังน้อยนะเพราะถนนมันเชื่อมโยงไปถึงกันได้ห่างกันไม่กี่กิโลนะครับ
ส่วนศีรษะตอนนี้ยังหาไม่เจอว่าไปอยู่ที่ไหนถูกเผาทำลายหรือยังและเป็นใครยังไม่ทราบ
ว่าคนร้ายน่าจะนำไปทิ้งจุดอื่น
เพื่อให้ยากต่อการติดตามของตำรวจและสืบทราบว่าผู้ตายเป็นใคร
ตอนนี้กำลังหาข้อมูลอยู่ว่ามีการแจ้งคนหายในพื้นที่
อายุทยาหรือจังหวัดใกล้เคียงหรือไม่

แล้วใครเป็นคนทำทำด้วยสาเหตุใด
น่ากลัวมากชำแหละศพแล้วก็แยกชิ้นส่วน
เอาไปเผาอำพลางคดีแบบนี้นะฮะ